เนวัดดาวคนดังในโลกโซเชียลดังถึงขั้นนายกรัฐมนตรีต้องพูดถึงนะคะ
เพราะว่าไปก่อเหตุใช้ปืนจ่อยิงขมับตัวเองแล้วก็ถ่ายทอดสดผ่าน เฟซบุ๊ก หรือว่า เฟซบุ๊กไลฟ์
ตั้งแต่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาตำรวจก็ตามตัวว่ายิงตัวตายจริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นการสร้างกระแสสุดท้ายเมื่อวานนี้เนวัดดาวได้เข้ามอบตัวกับตำรวจนะคะ
บอกว่าที่ทำไปนั้นเพราะว่ามีความเครียดมีปัญหาครอบครัวมีปัญหาหนี้สิน
ก็ไม่อยากจะให้คนเอาเป็นเยี่ยงอย่างอยากจะให้ติดตามสิ่งดี
เรื่องดีที่ตัวเองโพสต์ในสื่อโซเทียลก็มีมากมายหลายเรื่อง
เรื่องแบบนี้ไม่อยากจะให้เป็นตัวอย่างกับสังคมโดยเฉพาะเด็กและเยาวชน
ซึ่งก็ออกมาขอโทษต่อสังคมด้วยนะคะ นายมัคครินทร์พุ่มสะอาดหรือเนวัดดาว
ก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ หลังจากที่มอบตัวกับตำรวจนครบาลบางยี่ขัน
พร้อมของกลางเป็นอาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสองสองค่ะอาวุธปืนนี่แหละค่ะ
ที่เขาใช้ก่อเหตุจ่อยิงศีรษะตัวเองแล้วก็สดผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
นายมะครินหรือเนวัดดาวบอกว่าสาเหตุที่ก่อเหตุก็เพราะว่าเครียด
มีปัญหาหนี้สินมีปัญหาชีวิตที่ไม่สามารถทำหน้าที่สามีหรือพ่อที่ดีได้
ไม่ได้มีเจตนาคิดสั้นถึงขั้นฆ่าตัวตายอยากจะแค่ทำร้ายตัวเอง
เพื่อที่จะให้หายอาการเครียดเท่านั้นฟังเสียงเนวัดดาวกันหน่อยค่ะ
การกระทำของผมครั้งนี้ถามว่ารู้เท่าไม่ถึงการใช่ไหมไม่ใช่ครับ
รู้หมดครับ รู้หมดทุกอย่างว่ามันไม่ดี แต่ก็ก็ยังจะทำเพราะว่า
ตัวผมเองมีมีความเครียดหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็เลือกเลือกแก้ปัญหาในทางที่ผิด
โดยโดยโดยแก้ปัญหาในทางที่คิดสั้น ซึ่งเป็นซึ่งเป็นทางที่ผม
ใช้วิธีนี้มาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการกรีดหน้าการทำร้ายตัวเอง
เพราะผมรู้สึกว่า ผมทำแบบนี้แล้วผม ผมหายผมหายเครียด
นะครับเพราะว่าผมณตอนนั้นผมมีความเครียดอยู่แล้ว ตอนที่ผมถ่ายทอดสดเนี่ย
ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะจะเอามายิงโชว์ เพียงแค่ผมมาตัดพ้อตัวเองว่า
ทำหน้าที่ของตัวเองไม่ดีนะทำหน้าที่ในในในในในความเป็นสามีไม่ดี
จนตอนนี้ เงินสร้างบ้านทั้งหมดเนี่ยเป็นฝ่ายหญิงเป็นคนออก
เลยทำให้เราทุกครั้งที่เรานอนเราเราจะต้องแบบ ก่ายหน้าผากอะพี่
คือจริงๆแล้วคือในความรู้สึกของผมคือเราต้องมีมากกว่านี้ป่ะวะ
นายมะครินหรือเนวัดดาวก็พูดถึงอาวุธปืนที่ใช้ยิงด้วยนะคะ
บอกว่าปืนซื้อมาจากนายวิโรธยิ่งเจริญยังไม่มีการขออนุญาตที่ถูกต้อง
ซึ่งก็ขอโทษทุกคนขอโทษสังคมถึงการเผยแพร่พฤติกรรมแบบนี้
ฝากถึงเยาวชนที่ติดตามผลงานให้จดจำแต่สิ่งดีๆสิ่งไม่ดีก็ไม่สมควรเอาเยี่ยงอย่าง
เรื่องนี้มีการดำเนินคดีนะคะ ทางพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร รักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นการกระทำที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง
ผู้ต้องหาจะมีความผิดมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
โทษจำคุกหนึ่งปีถึงสิบปีโทษไม่ได้เบานะคะ
แล้วก็การเผยแพร่คลิปทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบก่อน
ว่าจะถือว่าเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเนวัดดาวเขานำใบผลตรวจจากโรงพยาบาลสิริราชมาโชว์ด้วย
ยืนยันว่าขณะที่ลงมือยิงตัวเองเนี่ยนะคะไม่ได้ใช้สารเสพติดอะไร
และรอยแผลก็เกิดจากการใช้อาวุธปืนยิงเข้าในแนวตะแคงกระสุนเข้าที่ขมับ
และทะลุออกที่หน้าผาก และเนวัดดาวโพสต์เฟซบุ๊คค่ะเมื่อวานนี้
บอกว่าแผลนี้เราคิดสั้นขาดสติเองขอโทษเพื่อนๆพี่ๆและครอบครัวที่ต้องมาเป็นห่วง
ขอโทษที่ทุกคนต้องมาลำบากขอโทษภรรยาสุดที่รัก
คำพูดที่ผมย้ำทุกรายการคือหนึ่งผมไม่ใช่เน็ตไอดอลสอง
อย่าคาดหวังในตัวผมเยอะสักวันผมอาจทำอะไรไม่ดีก็ได้
ผมไม่ใช่คนดีที่ควรเอาเป็นแบบอย่างผมคือคนไม่ดีที่เปลี่ยนตัวเองในทางที่ดี
ผมพูดมาแบบนี้ตลอด อย่าบอกว่าผมไม่ได้พูดก่อนใครจะด่าผมก็อ่านสิ่งนี้ก่อน
ซึ่งล่าสุดก็มีรายงานว่าตำรวจได้ให้ประกันตัว นายมัคครินหรือเนวัดดาวคนนี้
ด้วยวงเงินประกัน ห้าหมื่น บาทค่ะ